ท่านผู้ชมครับ มันมีข่าวใหญ่อยู่เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า
แต่ว่าท่านรอแป๊บนึงเพิ่งได้รับการยืนยันคอนเฟิร์มมา

ตำรวจนายเวรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอุตมะสวนายน
ตรวจสอบชัดเจนแล้วว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าอืมอะ

แต่ว่าดูตัวเลขผู้ป่วยวันนี้ก่อนนะครับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าตามที่มีการแถลงนะครับ
วันนี้ถือว่าเป็นการแถลงที่พบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเนี่ย
เยอะที่สุดกว่าทุกวันที่ผ่านมานะฮะ
เพราะว่าวันนี้ตัวเลขที่พบผู้ป่วยใหม่คือสามสิบห้าคน

ซึ่งแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ
กลุ่มที่หนึ่งเป็นผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วย
หรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ป่วยก่อนหน้านี้ ยี่สิบเก้า ราย
แบ่งเป็นสนามมวยสิบสามราย
เป็นผู้ที่เข้ามาที่มาจากกรุงเทพขอนแก่นสมุทรปราการ
นครราชศรีมาร้อยเอ็ดและกาลสิน
แล้วก็จากสถานบันเทิงทองหล่ออีกสี่นะครับ
แล้วก็มีผู้สัมผัสกับผู้ป่วยที่มีรายงานมาก่อนหน้านี้แล้วอีกสิบสองนะฮะ

กลุ่มที่สองเป็นผู้ป่วยใหม่หกรายนะครับ
แบ่งเป็นผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศหนึ่งราย
เป็นคนไทยที่กลับมาจากปลอยเป็ดกัมพูชา
เป็นผู้ทำงานใกล้ชิดสัมผัสกับคนต่างชาติสี่ราย
ก็คือเป็นพนักงานต้อนรับเป็นบริกรนะฮะ
เป็นนิติบุคคลของคอนโด
แล้วก็รอผลสอบสวนโรคเพิ่มเติมอีกหนึ่งรายนะฮะ
แล้วก็มีผู้ป่วยรักษาหายกลับบ้านเพิ่มหนึ่งรายนะครับ
เป็นผู้หญิงไทยอายุสามสิบเอ็ดปี
ขณะนี้ไทยมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สะสม สองร้อยสิบสอง รายนะครับ รักษาหายแล้ว สี่
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่งร้อยหกสิบเก้าและเสียชีวิตก็คือหนึ่งศพอยู่นะ
คงที่ผู้ป่วยเดิมที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลพบว่าตอนนี้มีอาการหนักเพิ่มขึ้นสองรายนะครับ
คนหนึ่งเป็นผู้ชายอายุสี่สิบเก้าเริ่มป่วยเมื่อแปดมีนาคม
ด้วยการเป็นไข้ปวดกล้ามเนื้อหนาวสั่นตรวจพบปอดอักเสบการทำงานของไต
ผิดปกติอยู่หอผู้ป่วยวิกฤตที่โรงพยาบาลในจังหวัดสุราชธานี
ใส่ท่อช่วยหายใจวันนี้เตรียมล้างไตได้รับยาต้านไวรัสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะฮะอาการยังหนักอยู่อีกคนนึงเนี่ยที่อาการหนักนะครับเป็นชายชาวเบลเยี่ยม
อายุหกสิบเจ็ดปี มาจากเบลเยี่ยมตรวจพบปอดอักเสบมีภาวะวิกฤต
ระบบทางเดินหายใจเฉียบพลันใส่ท่อช่วยหายใจได้รับยาต้านไวรัส
เรียบร้อยแล้วเช่นกันตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลในจังหวัดเพชรชบูรณ์
ส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยอยู่ที่สถาบันบำราชนราดูลซึ่งยังต้องเฝ้าระวังอาการอย่างใกล้ชิด
ขณะนี้ยังไม่พบคนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยแล้วจะเป็นลักษณะผู้ติดเชื้อคนเดียว
แล้วก็แพร่กระจายในวงกว้างอย่างซูเปอร์สเปรดเดอร์ที่เขาเรียกกัน
ยังไม่พบนะครับ ก็ขอให้ทุกคนร่วมมืออย่างเคร่งครัดต่อไปนะฮะ
ทางเจ้าหน้าที่เขาขอความร่วมมือนะครับเพราะว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ซึ่งเป็นการเพิ่มมาจากพวกที่เป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยหนุ่มสาวที่เดินทางไปประเทศและสถานที่เสี่ยง
ก็คือไม่ยอมลดการเข้าสังคม หรือไปพื้นที่เสี่ยงมาก็ไม่รายงานไม่ยอมกักตัวอย่างเคร่งครัด
ในช่วงนี้นะครับ ในส่วนของกลุ่มเปราะบางที่ผมนำเรียนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุคนมีโรคประจำตัวหรือเด็กเล็กเนี่ยอันดับแรกเนี่ย
ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยก็ไม่ควรเดินทางไปไหนนะครับนะครับ
ส่วนที่สองตัวพวกเราเองนะครับที่เป็นลูกหลานของผู้สูงอายุเนี่ย
ต้องมีวิธีว่าเพราะว่าท่านเป็นคนออกไปข้างนอก
ต้องปฏิบัติตามที่ท่านอธิบดีกรมอนามัยบอกนะครับว่า
ท่านต้องไม่นำความเสี่ยงเข้าไปบ้านตัวเองนะครับนะครับ โดยเคร่งครัด นี่ฮะเห็นไหมฮะ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องระมัดระวังตัวเองและคนรอบข้าง
ใช่ต้องรับผิดชอบต่อสังคมไงต้องรู้ตัวว่าเราไปที่ไหนมาบ้าง
โอ้แล้วคนหนุ่มสาวทั้งนั้นติดเยอะหลังเนี่ย
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโฆษกระทรวงสาธารณสุขย้ำนะครับว่า
ตอนนี้อยากให้ผู้ที่ใช้สิทธิ์บัตรสามสิบบาทประกันสังคมสิทธิข้าราชการ
ให้ไปใช้สิทธิ์ตามสถานพยาบาลที่มีสิทธิ์ก่อนนะครับ
หากท่านรู้สึกว่าท่านป่วยไข้หรือจะเป็นโควิดสิบเก้าหรือไม่เป็นอะไรก็แล้วแต่แล้วอยากตรวจ
หากเกิดภาวะฉุกเฉินจริงเนี่ยท่านค่อยไปโรงพยาบาลเอกชน
หากมีประกันชีวิตก็แจ้งกับทางโรงพยาบาลส่วนที่เหลือเดี๋ยวรัฐบาลจะเป็นผู้รับผิดชอบเอง
หากท่านติดเชื้อโควิดสิบเก้าจริงกระทรวงสาธารณสุขจะร่วมกับกระทรวงกลาโหม
ทำการซ้อมแผนในการรับมือผู้ป่วยโควิดสิบเก้าในกรุงเทพและปริมณฑลด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นท่านอย่าแตกตื่นนะฮะถ้าเห็นเขาซ้อมแผนกันนะครับ
จังหวัดนครราชศรีมานะครับ ทางผู้ราชการจังหวัดนายวิเชียรจันทรโนไทย
พร้อมกับนายแพทย์จังหวัดวันนี้บอกว่าทางจังหวัดเนี่ยพบผู้ติดเชื้อสองรายนะครับ
รายแรกเป็นนักศึกษาหญิงอายุยี่สิบสองเป็นลูกสาวนายกอบตแห่งหนึ่งของนครราชศรีมา
เดินทางมาจากกรุงเทพ โดยรถโดยสารประจำทางเพื่อมาพักกับครอบครัว
เข้ารับการรักษาเมื่อสิบสี่มีนาคมหลังมีอาการไข้และไอผลการตรวจคือติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แต่ยังไม่ทราบแหล่งต้นต่อของการติดเชื้อ ตอนนี้ก็ต้องกักตัวผู้ใกล้ชิดเอาไว้ห้าสิบสองราย
อีกคนนึงเป็นแม่ค้าผู้หญิงอายุสามสิบนะครับขายสินค้าอยู่ที่ปลอยเป็ดกัมพูชาเดิน
ทางกลับมาที่นครราชศรีมาโดยรถโดยสารประจำทาง
ก่อนจะพบว่าป่วยเข้ารับการตรวจหาเชื้อ สิบหก มีนาคมแล้วพบว่าผลติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ตอนนี้กักตัวผู้ใกล้ชิดเอาไว้แล้วสามสิบเอ็ดราย
ต้องบอกเลยว่าคือตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพมหานครคือหลายจังหวัด
ต้องมีมาตรการในการเฝ้าระวังที่ค่อนข้างเข้มข้นพอสมควร
ที่สนามมวยลุมพินีเมื่อใช่หกมีนาคม
เขาก็กลับภูมิลำเนาในแต่ละจังหวัดอย่างเงี้ วันนั้นน่ะเกือบหมื่นนะไปดูมวยกันอะ
ทีนี้เซียนมวยหรือคนที่ไปที่สนามมวยลุมพินีเมื่อหกมีนาคม
แล้วเขากลับจังหวัดภูมิลำเนาของตัวเองแต่ละจังหวัดเขาก็ต้องเฝ้าระวังกันเพิ่มขึ้นนะ
คือตอนนี้กว่าห้าสิบคนนะเซียนมวยกับคนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เนี่ยหกมีนาคมที่ไปลุมพินี

ถูกต้องค่ะดังนั้นค่ะตอนนี้หลายจังหวัดเขาก็เลยโอ้โหต้องระวัง
อย่างในกรุงเทพเนี่ยแน่นอนเสี่ยงสูงเพราะว่าเป็นต้นต่อเป็นพื้นที่ของสนามมวยลุมพินีนะ
คนไปดูมวยเยอะแล้วก็บางคนก็อยู่ที่กรุงเทพนี่แหละ
ไม่ได้กลับต่างจังหวัดหรือไม่ได้กลับภูมิลำเนา
ยกตัวอย่างอย่างฉะเชิงเซานายกไก่ไงเนี่ยค่ะนายกิติเป้าเปี่ยมศักดิ์
นายกอบจฉะเชิงเซาก็ติดโควิดภรรยาก็ติดโควิด
แล้วก็ตัวเลขที่ไปอยู่ต่างจังหวัดทั้งหมดเนี่ย
คือเขามารวมที่แถลงอยู่ในสองร้อยสิบสอง

ถูกต้องหมายความว่าคือแต่ละจังหวัดเหล่านี้

พิศนุโลกสุโขทัยมีเซียนมวยหนึ่งคนกลับบ้านที่สุโขทัย
ไปรักษาตัวในโรงพยาบาลที่สุโขทัย
ส่งตัวไปรักษาต่อที่จังหวัดพิศนุโลก
นครพนม เสียเบสเชียงใหม่เป็นเซียนมวยชื่อดังค่ะ
ไปดูมวยแล้วก็ไปสักการะพระธาตุพนม
แล้วก็อีกหลายสถานที่ในจังหวัดนครพนมนะคะ ร้อย ครับ
มีเซียนมวยกลับภูมิลำเนาติดเชื้อคนหนึ่ง

นครสวรรค์ฟลุ๊กบอลบอลเจ้าของธุรกิจร้านอาหาร

มีรายงานว่ามีกลุ่มเพื่อนที่เข้าไปดูการแข่งขันในวันนั้นนะคะ
มีนาคมที่สนามมวยลุมพินี
ส่วนสามจังหวัดที่มีการยืนยันว่ามีคนที่ติดเชื้อ
จากการไปดูมวยที่ลุมพินีหกมีนาคม
นะคะคือกาลสินขอนแก่นนครศรีธรรมราช
มีรายงานจังหวัดที่มีความเสี่ยงจากการเดินทาง
ของกลุ่มคนที่ไปดูมวยในสนามมวยลุมพินีหกมีนาคม

อันนี้คือรอยืนยันผลตรวจนะคะ
อุบลราชธานีมีเซียนมวยกับครอบครัวกำลังรอผลตรวจอยู่นะคะ
กาญจนบุรีมีข่าวลือในโซเชียลแต่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะคะ
นี่ค่ะแต่ละจังหวัดเหล่านี้ก็จะต้องมีการเฝ้าระวัง
ส่วนสนามมวยราชดำเนิน
วันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขส่งเจ้าหน้าที่ทีมแพทย์ไปตรวจเลยนะคะ
คือก่อนหน้านี้สนามมวยปิดให้บริการทำความสะอาดพ่นยาฆ่าเชื้อตั้งแต่ สิบห้า มีนาคม
ก็จะทำความสะอาดฆ่าเชื้อไปแบบนี้ยาวไปจนถึงยี่สิบแปดมีนาคม
เจ้าหน้าที่ของสนามมวยผู้ตัดสินผู้สื่อข่าว
ที่เคยไปทำข่าวที่เวทีมวยราชดำเนินตั้งแต่ช่วงต้นเดือนครับ
รวมถึงนักมวยที่เคยขึ้นชกบนเวทีไปตรวจโควิด สิบเก้า กันเยอะเลยค่ะ
ก็แน่นอนเดี๋ยวไปตรวจต้องรอผลสองสามวันนี่นะคะ
อืมสองสามวันถึงจะรู้ผลตลอดทั้งวันคนในวงการมวย
ทยอยไปรับการตรวจครับเกือบสองร้อยคนโอ้โห
เกือบสองร้อยคนนะคะดังนั้นใครที่ไปที่เวทีมวยราชดำเนิน
ครับเขาบอกว่าไปตรวจค่ะตรวจให้ฟรี
พรุ่งนี้หน้าสนามมวยเวทีราชดำเนินนะคะแต่คุณต้องมีประวัติในการอ่า
ไปขึ้นชกไปเข่าชมไปทำข่าวที่เวทีมวยราชดำเนิน
จะตรวจให้ฟรีเลย อ่าอันนี้ดีนะฮะที่จะตรวจให้แต่ว่าอ่า
ก็ยังไงก็ลองยืนห่างกันอีกสักหน่อยกันแล้วกัน ตอนเข้าแถวตรวจใช่ไหม
ใส่แมสไปอันนี้ถูกต้องแล้วก็ยืนห่างกันหน่อยก็ได้
บางทีเดี๋ยวกลายเป็นว่าไปชิดกันมากไปอีกคนไหนจะมีเชื้อไม่มีเชื้อเราก็ไม่รู้